จากคดียิงสมาชิกอบตบังริ้นจังหวัดระนองเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะคะ
นายวิโรธถูกตำรวจจับอ้างว่าเป็นมือปืน
สารพิพากษาประหารชีวิตลดโทษเหลือจำคุกตลอดชีวิต
ตอนนี้นายวิโรธยังอยู่ในคุก
แต่นายวิโรธฟ้องกลับตำรวจฟ้องกลับทีมชุดสืบสวน
บอกว่าทีมชุดสืบสวนชุดนี้เนี่ยซ้อมทรมานเขาบังคับเขาให้รับสารภาพ
ครอบครัวของนายวิโรธรอฟังคำพิพากษาของสารดีกา
ซึ่งสารท่านก็นัดแล้วแต่ว่ามีหนึ่งในตำรวจที่ตกเป็นจำเลยในคดีนี้เนี่ย
ไม่ยอมไปสารไม่ไปไม่ไปจนสุดท้ายเนี่ยออกหมายจับเรียบร้อยแล้ว
ออกหมายจับก็ยังไม่เจอตัวนะคะ สืบสาวราวเรื่องไป อืม
ตำรวจนายนี้ลาออกจากราชการและเมื่อสองสัปดาห์ก่อน
ลาออกแบบขอรับบำเน็ตด้วยนะ
ซึ่งตอนนี้ก็พยายามติดตามหาตัวนะคะว่าอยู่ที่ไหน

หลังจากสารจังหวัดระนองมีคำสั่งออกหมายจับ
ตำรวจนายหนึ่งค่ะก็คือพลตำรวจรีรณพงษ์สายแก้ว
รองผู้บัญชาการกองกฎหมายและคดีสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เมื่อ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาเพราะไม่ไปฟังคำพิพากษาของศาลฎีกา
กรณีที่ร่วมกับชุดสืบสวนรวม สิบสี่ คน ซ้อมทรมานผู้ต้องหาให้ยอมรับสารภาพ
คดีนี้เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะคะ ล่าสุดเนี่ยทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้รับข้อมูลว่า
พลตำรวจรีรณพงศ์ลาออกจากราชการไปแล้วยื่นหนังสือลาออกเมื่อสิบแปดกรกฎาคม
ก่อนสารจังหวัดระนองนัดฟังคำพิพากษาแค่วันเดียวคุณผู้ชมคะ
พลตำรวจโทจารุวัฒน์วัยสยะผู้บัญชาการกองกฎหมายและคดีสำนักงานตำรวจแห่งชาติยอมรับว่า
พลตำรวจรีรณพงศ์ลาออกจากราชการให้สาเหตุการลาออกว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพ
อยากจะพักผ่อนแล้วก็ขอรับเงินบำเน็ตด้วย
ส่วนการลาออกเนี่ยจะเป็นการหนีไม่ไปฟังคำพิพากษาของศาลหรือเปล่า
เขาก็บอกว่าเขาไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวลองฟังเสียงดูหน่อยนะคะ ท่านยื่นใบลาออกไปแล้วครับ นะครับยื่นไปประมาณ เอ่อ เมื่อ อาทิตย์ที่แล้วสองอาทิตย์ที่แล้ว สองประมาณสองอาทิตย์ที่แล้วเมื่อสิบวันที่แล้วประมาณเนี้ย อืมตัวท่านรณพงษ์ลาออก รับบำเหน็จหรือบำนาญครับท่านฮะ เอ่อรับบำบำเหน็จครับ ครับ รับเป็นบำเหน็จ

ด้านพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
ตำรวจรีรณพงศ์มีชื่อในวาระแต่งตั้งโยกย้าย
เป็นผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษอัตราพลตำรวจโทด้วยนะคะ
แต่ถ้ามีหมายจับหรือมีคดีความก็ต้องมาพิจารณากันใหม่ละค่ะ

ท่านยื่นได้จากทราบจากกำลังพลเขายื่นใบลาออกอยู่
คือถ้าเขาอยู่ในอาวุโสก็มีแต่ถ้าเขามีเรื่องมีราว
หรือตามระเบียบของของของเราอยู่แล้วครับ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมล่ะค่ะว่าสารดีกาก็นัดฟังคำพิพากษามาแล้ว
ครั้งก็คือสารจังหวัดระนองก็ไม่มา
ครั้งแรกไม่มาครั้งที่สองไม่มาก็เลยออกหมายจับ
แล้วก็จะมีการอ่านคำพิพากษาอีกครั้ง สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ค่ะ